เขาบอกว่ากระสุนนัดเดียวได้นกสองตัวยิงได้นกสองตัวเลย
เพราะว่ามีชายคนหนึ่งนะคะหลับในขับรถไปชนถังขยะข้างทางค่ะ
แต่ว่าตำรวจก็เข้าไปช่วยเพราะว่ามองว่าเป็นอุบัติเหตุ
แต่พอตรวจสอบเข้าไปในรถพบยาบ้าด้วย

เฉยเลยนะคะจับได้สองอย่างเลยนะคะ
ส่วนที่นครปฐมตำรวจจับได้แล้วนะคะ
สำหรับสองคนร้ายขโมยเนื้อหมูไปขาย
เอาไปทำอะไรซื้อแล้วก็เอาเงินไปซื้อยาบ้ามาเสพ
สองคนร้ายนะคะเข้าไปขโมยเนื้อหมูขนาดใหญ่ที่มีน้ำหนักกว่าสิบกิโลกรัมค่ะ
ถ้าเอาไปขายราคาก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท
ก็โลละร้อยยี่สิบนะ ใช่ค่ะออกมาจากร้านของนางวารีแสงประเสริฐ
ภายในตลาดบนตลาดทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เขตเทศบาลนครนครปฐมนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเที่ยงคืนวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ตำรวจก็ติดตามเร่งติดตามตัวคนร้ายจากภาพในกล้องวงจรปิด

คนร้ายคือนายคมกริจจันลอยนภาคนขี่รถ
และอีกหนึ่งคนนายเรืองยศวันนี้คนขโมยเนื้อหมู
ได้ของกลางด้วยเสื้อคลุมสีฟ้าในวันที่เกิดเหตุ

รวมทั้งจักรยานยนต์ที่ใช้ในการก่อเหตุก็ได้เช่นกันนะคะ
ทั้งสองคนรับสารภาพว่าก่อเหตุจริงเอาไปกิน
แต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อค่ะสันนิษฐานว่าน่าจะขโมยไป
เอาไปขายได้เงินมาน่าจะเอาไปซื้อยาบ้ามาเสพ
เนื่องจากผู้ต้องหาทั้งสองคนมีพฤติกรรมเสพยาบ้าด้วยนะคะ
ก็ตำรวจจะนำตัวไปดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ส่วนกรณีนี้นะคะที่พูดถึงคนขี่รถจักรยานยนต์หลับใน
ขี่ไปชนขยะแต่ว่าตำรวจเนี่ยสรุปแล้วค้นไปค้นมาเจอยาบ้า
เป็นฝีมือของตำรวจสพเมืองราชบุรีนะคะ
ก็ไปสอบปากคำนายบุญชูแก้วทัพเป็นชาวอำเภอปรานบุรีประจวบคีรีขันธ์
เป็นผู้ต้องหาคดีมียาเสพติดไว้ในครอบครองค่ะ
หลังขับรถเก๋งพุ่งชนท้ายรถเก็บขยะของเทศบาลตำบลห้วยชินศรี
อยู่ริมถนนเขาจอดอยู่ริมถนนเลยนะคะ
ที่ตำบลอ่างทองอำเภอเมืองราชบุรี
รถเก่งที่ขับมาพังเสียหาย แต่ว่านายบุญชูไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะ ครับ
ช่วงหลังเกิดเหตุนายบุญชูแอบนำมัดยาบ้าออกจากรถ
ซ่อนไว้ริมรั้วบ้านที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
เพราะว่าถ้ามีอุบัติเหตุแบบนี้เกิดขึ้น
ตำรวจต้องเข้ามาเคลียร์แน่นอนนะคะ
ชาวบ้านที่อยู่ระแวกนั้นคือจริงจะออกมาช่วย
แต่แอบเห็นว่าเจ้าของรถมีพิรุษน่าสงสัย
ก็เลยแอบบอกตำรวจเพิ่มเติมให้เข้าไปตรวจสอบนะคะ
สรุปแล้วพบสิ่งที่นำไปซุกซ่อนเป็นยาบ้าสี่ห่อ
ตรวจสอบในรถพบอีกหนึ่งห่อนะคะรวมทั้งหมด สี่หมื่นสองพัน เมตร
นายบุญชูคนขับรถรับสารภาพว่าเคยติดคุกมาแล้วสามปี
ในข้อหาค้ายาบ้านี่แหละและพ้นโทษมาได้สี่ปี
แต่ว่ามารับจ้างส่งยาอีกนะคะ
โดยไปรับยาบ้ามาจากชาวพม่าที่กาญจนบุรี
ล็อตนี้จะเอาไปส่งที่ประจวบคีรีขันธ์แต่ว่าเกิดหลับในซะก่อนนะคะ
ก็เลยพุ่งชนท้ายรถเก็บขยะด้านตำรวจก็จะขยายผลเครือข่ายนี้ต่อไป
เพราะว่าถือว่าเยอะเหมือนกันนะคะ สี่หมื่นสองพัน เมตรค่ะ